แต่ว่ายังมีข่าวให้ตามกันต่อนะคะ
เมื่อสักครู่ก็เป็นปัญหาเรื่องของการเดินทางในเมืองกรุงใช่ไหม

อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเดินทางเหมือนกันค่ะ
หญิงสาวคนนี้เธอเรียกแกรปไบท์นะคะ
ให้มารับที่หน้าปากซอยเพชรบุรีห้า
ก็กลัวจะเกิดปัญหาก็เลยบอกว่าเลยปากซอยไปหน่อยก็แล้วกันนะคะ
จะได้ไม่ประทะกับพี่วินรถจักรยานยนต์เขา
สุดท้ายก็มาประทะมาเจอกันจริงค่ะ
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นยังไงรู้ไหม

แล้วไม่ใช่แต่หนูมาเรียกตรงนี้แล้วเลยวินมา

แบบเนี้ยหนูกลัวพี่ถ้าเกิดรถเขาล้มอะพี่ ผมไม่ได้ข่มขู่พี่พี่มีที่ไหน เมื่อกี้หนูเรียกนอกหนูเรียกใกล้วินหนูผิดหนูออกมาวิ่งเรียกนอกวินพี่มาวิ่งตามหนูแบบเนี้ยพี่มีสิทธิ์อะไรมาทำให้หนูกลัวแบบเนี้ย
ในคลิปเธอเสียงสั่นเลยนะคะ

วิ่งตามมาค่ะจากปากซอยเธอเนี่ยบอกให้แกรปไบท์เนี่ย
เลยปากซอยไป นะคะไม่ต้องไปอยู่ปากซอยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาการอืม คือถ้า
ท้ายวิ่งตามมาถ้าไปเรียกแกรปใกล้วินมันก็จะผิดเพราะมันมีวินอยู่แล้ว
ก็เลยเรียกเลยเลยไป แต่วิ่งตาม น่ากลัวมาก เลยไปหน่อย วิ่งตามมา
ดิฉันดูคลิปนี้เสียงก็จะสั่นตามไป ร้องไห้แล้วอะผู้หญิงร้องไห้แล้ว
เขาบอกว่าถ้ารถคือถ้ารถล้มเนี่ยพี่จะรับผิดชอบไหม นะฮะ เออเออ
เขาบอกว่ากลัวมากเลยนะคะที่ถูกวินวิ่งตามมาแบบนี้
ส่วนทางด้านของวินคู่กรณีก็พูดกับวินอีกคนที่เข้ามาขวางว่า
ผมไม่ได้ข่มขู่พี่มีที่ไหนนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย
คนขับวินคนนี้ก็เดินมาพูดจาข่มขู่ให้ลงจากรถแต่ว่าเธอกำลังรีบไปทำงาน
ก็เลยบอกว่าสายแล้วขอไปเถอะแต่ว่าโดนสวนกลับมาว่า
นั่นมันเรื่องของคุณนะบอกมาแบบนี้อ่าดูสินะ
ทีมข่าวของเรานะคะก็ลงพื้นที่ไปที่ปากซอยเพชรบุรีห้าค่ะ
ไปพบกับคนขี่วินในคลิปก็ยืนยันว่าเพียงแค่จะเข้าไปบอกว่าอย่ามารับผู้โดยสารหน้าวิน
เพราะว่าวินเนี่ยมีสมาชิกกว่า สี่สิบ คัน กว่าจะได้เงินแต่ละบาท
ก็ต้องออกรอตามคิวแกรปมารับผู้โดยสารตัดหน้าแบบนี้
จึงเข้าไปเตือนนะคะเท่านั้นเองนะคะอย่างไรก็ตามคลิปแล้วก็โพสต์ดังกล่าวนี้นะคะ
ก็มีผู้คนมาแชร์กันออกไปแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมแบบนี้ของวินรถจักรยานยนต์นะคะ
คุณผู้ชมนะเห็นแล้วก็น่ากลัวนะเป็นผู้หญิงอะนะ
เจอแบบนี้ ยังมีอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นเหตุการณ์ขณะวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างสวมโม่งปิดบังใบหน้าสองคน
ทำอะไรอะ เนี่ยกำลังรุมทำร้ายแกร็บไบค์คนหนึ่งอะ นะ อ้าว
ลักษณะเขาเนี่ยคือการจับกดกับพื้นฟุตบาท แล้วก็มีสายตาของคนเดินไปเดินมาสัญจร
ผ่านไปผ่านมาก็เห็นเหตุการณ์นะคะ คลิปนี้เนี่ยก็ระบุไว้ด้วยนะคะ
ว่าวินมอเตอร์ไซค์แถวสาธรณ์ทำนักเลงรุมทำร้ายแกรปนะคะ
ทำไมเหมือนเป็นมาเฟียไปแล้วนะ เออ อืมนั่นน่ะสิ
ไปไปทำร้ายกันซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้เลยนะคะไป จับเขากดลงกับพื้นแบบนี้ค่ะครับ
ขณะที่วินสาธรต้นเหตุก็บอกกับทีมข่าวว่าคลิปนี้เรื่องเนี่ย
เดินมาหาเรื่องวินหลังจากได้ยินเสียงตะโกนว่าทำไมไม่เกรงใจกันบ้าง
ไม่ได้มีการทำร้ายกัน เขาบอกว่าไม่ได้มีการทำร้ายกันนะ อืม
ครับเราไม่อยากเห็นภาพแบบใช้กฎหมู่มาแก้ไขเนอะ
เราอยากเห็นภาพกฎหมายแก้ไขให้มันถูกต้องให้เขาอยู่ได้ดีกว่า
ให้มันลงตัวให้มันลงตัวดีกว่าเพราะมีรัฐบาลใหม่แล้วเนี่ย
ให้มันถูกต้องให้อยู่กับพี่วินได้หรืออะไรก็ตามทีเนี่ย
รีบทำเถอะครับก่อนที่มันจะเป็นภาพที่แย่กว่านี้
ผลดีคือลูกค้า ใช่ประชาชนนี่แหละนะคะใช้รถใช้ถนนนี่แหละค่ะ
อยากให้มีการมาทำแบบนี้อีกนะครับ